ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกัน ความรักถ้ายังโสดเพื่อนจะแนะนำคนดีมาให้
ถ้าดูใจกันอยู่จะมีคนเข้ามาอีกหลายคนจนต้องสับราง
จะพบคนพึงใจระหว่างเดินทางเป็นคนเอเชียผิวเหลืองหรือมีเชื้อจีน
สุขภาพระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยทำเท้าบาดเจ็บ
ระวังโรคพยาธิในกระเพาะอาหาร ปอด ปวดหลัง ปวดเอว ท้องเสียบ่อยๆ
การเงินอยู่ในจังหวะดีมีพอใช้จะได้เงินที่ไม่ได้คาดหวังลาบลอย
การลงทุนกับต่างชาติจะได้ผลประโยชน์ดี
รายจ่ายจะเป็นค่าจ้างค่าแรงเงินลงทุน การงาน งานด้านประสานงานติดต่อ
มีผู้ช่วยเป็นเพศตรงข้ามจะดีงานเสี่ยงการลงทุนเป็นจังหวะดี
แต่ให้รอบครอบในสัญญาอาจจะเหนื่อยหนักจากงานที่คนอื่นทิ้งภาระไว้ให้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์